ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานะคะช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
รถจักรยานยนต์ย้อนสอน แล้วก็พุ่งชนรถจักรยานที่จอดอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ
แล้วขี่ย้อนสอนมาเร็วแล้วคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ย้อนสอนมาเมาด้วย
ชนรถจักรยานคันนี้แล้วน่าสงสารมากรถจักรยานที่ถูกชนนะเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสี่
เป็นเด็กกระตันยูอะคือน้องเขาเอาผ้าไปซักเอาผ้าของแม่ของน้องสาวเนี่ยไปซัก
ที่ตู้เป็นเครื่องซักผ้าแบบหยอดเหรียญอะ แล้วก็ไปแวะซื้อขนมจะเอาขนมไปให้น้องสาว
แล้วจอดจักรยานเพื่อจะข้ามค่ะเพื่อจะข้ามถนนจักรยานยนต์มาแบบย้อนสอนมามาอย่างเร็วเลยอะ
พุ่งชนทางด้านหลังของรถจักรยานน้องเขาอะจนน้องเขาล้มอยู่ริมถนนน่ะนะคะ
รถจักรยานยนต์ก็ล้มเหมือนกันคนก็มาช่วยพอช่วยขึ้นมาได้เสร็จ
รถจักรยานยนต์หนีไปเลยหนีหายไปเลยเนี่ยโอ้โหภาพมุมนี้คือเห็นว่าชนแรงจริงจริงอะ
หน้าร้านบะหมี่เป็ดย่างเจ๊ทรายถนนจรัญญานนท์ค่ะอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ไปตามความคืบหน้าอาการของน้องที่ถูกชนนะคะ
น้องวรวุฒิชูชัยสงฆ์อายุสิบสี่ค่ะตอนนี้น้องอยู่โรงพยาบาลบางปะกง
เราไปถึงโรงพยาบาลนะคะไปขออนุญาตทางโรงพยาบาลทางครอบครัว
น้องเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะน้องก็ปั่นจักรยานมาจากหมู่บ้านบุรพา
น้องเขาเอาเสื้อผ้าของแม่ของน้องอีกสองคนไปซัก
ซักผ้าหยอดเหรียญซักเสร็จแวะซื้อขนม
เพราะว่าขนมอันนี้น้องอยากกินแวะซื้อ
ระหว่างที่จอดรถจักรยานรอข้ามถนนนะคะ
รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างพุ่งมาชนจากด้านหลัง
หลังจากนั้นน้องบอกน็อกไปเลยสลบไปเลยไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ
รู้ตัวอีกทีคือกู้ภัยกำลังพาไปส่งโรงพยาบาล
คือน้องวุฒิเนี่ยคุยกับนักข่าวของเราคุยไปด้วยน้ำตาไหลไปด้วยร้องไห้แบบ
น้องเขาบอกว่าคือจริงแล้วไม่โกรธคนที่มาชนนะ
แต่ทำไมรู้มั้ยน้องบอกเสียใจ ครับ ที่พอน้องเจ็บแบบนี้
แล้วใครจะช่วยดูแลแม่ดูแลน้อง

ผมเอาผ้าออกไปจากซอยผมก็ ไปปั่นแล้วทีนี้ผมก็เข้าเซเว่นซื้อขนมอะไรให้น้องแล้วก็หยอดเหรียญผมก็กำลังจะเดิน
ทางกลับบ้านครับนี่จะจอดรอรถบรรทุกใหญ่เขาไปก่อนผมก็รอแล้วจากนั้นผมก็สลบเลย

คือนิ่งไปเลยครับไม่รู้อะไรเลย

ผมจะเข้าซอยแล้วซอยผมอยู่ข้างหน้านิดเดียว
เราไม่ได้จอดที่กินเลนไป
ไม่ครับผมจอดไส้สีเขียวเลยครับ
อยู่ข้างในเลยครับสุดเลยครับ
ขับมาหลายคันอยู่ผมก็รอไป
แล้วจากนั้นผมก็สลบแบบไม่รู้อะไรเลยพี่
แล้วตอนนั้นผมก็นั่งอยู่บนจักรยานผมก็นอนโทรศัพท์อยู่ครับ

แล้วจากนั้นผมก็สลบไปเลยพี่

ไปซื้อของให้น้องครับแล้วก็ปั่นผ้าด้วย

ไม่ ทุกวันครับใช้ออกผมใช้ผมไปซื้อขนมให้น้องทุกวัน
แล้วเด็กก็กลับปกติ
ครับ ถ้าวันไหนมีปั่นผ้าผมก็ปั่นผ้า

เจ็บใจอยู่ครับแต่ผมก็ให้อภัยได้
โกรธเขาไหมที่เขามาชนแล้วเราต้องเป็นอย่างนี้
ก็กลัวอยู่ครับ เพราะผม
แล้วคนขี่จักรยานยนต์ที่เมาแล้วชนน้องวุฒิเนี่ยนะ
พอมีคนมาช่วยยกรถจักรยานยนต์ขึ้นมาเนี่ย
ขี่ไปรับเพื่อนที่ซื้อลาบอยู่นะแล้วก็ขี่หนีไปเลย
ไปเลยค่ะแต่ว่าคนเยอะค่ะคนเขาเห็นเหตุการณ์
เพราะมีคนไปช่วยรถจักรยานยนต์ด้วยใช่ไหม
เขาจำทะเบียนรถได้ก็เลยตามจากทะเบียนรถนี่แหละ
สุดท้ายเจอตัวนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ว่าทีมข่าวของเรา

คุณแม่น้องนุษย์พันนอกอายุสามสิบห้าค่ะ
คุณแม่บอกว่าตอนแรกที่รู้ข่าวตกใจมาก
ทำอะไรไม่ถูกเลยกลัวว่าจะเสียลูกชายไป
พอไปถึงโรงพยาบาลเห็นสภาพลูกชายเนี่ยโอ้โห
ตอนแรกคิดในใจว่าลูกจะรอดไหมลูกจะรอดไหม
อย่าให้ลูกเป็นอะไรเลยเพราะว่าลูกชายคนนี้เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ

ใช่ทำทุกอย่างแทนแม่ดูแลน้องด้วย
น้องสาวห้าขวบกับเจ็ดขวบอะ โอ้โห
สงสารมากสงสารมาก
คือแบบสั่นไปหมดทั้งตัวเลย
ไม่รู้จะทำอะไรทำอะไรไม่ถูกเลย

ตอนแรกที่เห็นเขาน่ะเลือดเลือดออกจมูกออกปากอะ
คิดว่าลูกเราไม่รอดแน่อะไรอย่างนี้
ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าเขาเป็นคนเดียว
ช่วยเราได้และภาระทุกอย่างแทนเราได้
คือว่าคล้ายพูดว่าเขาไม่มีพ่อ
แต่เขาทำหน้าที่แทนพ่อของเขาได้
เขาเป็นคนนิสัยดี ช่วยแม่ช่วยน้อง
คือเขาก็ช่วยเราทุกอย่างอะ

ทำงานช่วยแล้วก็รับภาระ

ไปส่งไปรับน้องด้วยรถจักรยาน
เพราะว่าเราไม่มีตังค์เราทำงานคนเดียว
ค่าวินมันแพงแต่ละวัน
อยากให้เขารับผิดชอบเรื่องค่าเยียวยาของเราทั้งหมด

เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นเนี่ย
คุณหมอได้บอกไปแล้วว่ามันเท่าไหร่
เพราะว่าจะให้แล้วจะให้เราสำรองจ่ายตอนนี้ทุกคน
ตอนนี้ยังไม่มีบอกเลยว่าไม่มีตังค์เลย
ครอบครัวนี้ไม่มีวุฒิไม่ได้

ถ้าแม่ล้างจานคนเดียวล้างไม่ได้
เพราะแม่ยกจานไม่ไหวเทน้ำทิ้งไม่ไหว

วุฒิทำแทนเก็บจานทำอะไรวุฒิทำแทน
เช้ามาวุฒิต้องตื่นไปหาน้อง

เพราะว่าวุฒิต้องดูแลครอบครัว
ครอบครัวห้ามวุฒิไปเรียนคนหนึ่ง
จะไม่มีคนเลย โอ้โหเนี่ย
น้องวุฒิอายุแค่สิบสี่คุณภาคภูมิ

เพราะว่าช่วยแม่ทำงานทำงานที่ร้านบะหมี่

ว่าน้องวุฒิช่วยแม่ตลอดล้างจานอะไรอย่างนี้ล้างทุกอย่าง
แล้วก็น้องสองคนเป็นน้องชายกับน้องสาวค่ะ
ขวบกับเจ็ดขวบเพื่อส่งน้องเรียน
เด็กชายวรวุฒิชูชัยส่งอายุสิบสี่ปี
อยู่ที่บางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้านะฮะ
คือผมว่าถ้าจะช่วยใครสักคนนึงเนี่ยนะ
คนที่น่าช่วยมากมากคือน้องวุฒิเนี่ยตอนนี้
เพราะว่าโอ้โหฟังชีวิตแล้วนะ
คืออย่างน้อยน้องก็ควรจะได้เรียนหนังสือเพื่อ
ไม่ใช่เพื่ออนาคตที่ดีของตัวน้องเอง
แต่เพื่อแม่แล้วก็น้องทั้งสองที่ยังเล็กด้วย
จังหวัดฉะเชิงเซาหรือว่าทางบางประกงเนี่ย

เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจบอกว่าช่วยตามคนร้ายก่อนค่ะ
แล้วก็ตามได้แล้วนะคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนน้องนะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพบังปะกงจับได้แล้ว
คนก่อเหตุเนี่ยไปจับได้ที่หมู่บ้านบุรพา
ทะเบียนหกกไก่ชชิงแปดสี่แปดสามกรุงเทพ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาจำทะเบียนได้ด้วยไง
แล้วรถจักรยานยนต์คันนี้มีรอยถลอก
ด้านซ้ายทั้งแถบเลยด้านหน้าก็มีรอยชน

นำตัวไปสอบสวนที่สพบางปะกงนะคะ
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนน้องวุฒิเนี่ย
ชื่อว่านายพงพัฒน์ราศีอายุสาม

นายพงพัฒน์บอกว่าก็ยอมรับ
ว่าเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ไปชนน้องวุฒิจริง
แต่ไม่ได้ตั้งใจนะแค่เมา
ดูสิบอกตัวเองเนี่ยดื่มเหล้าเมา
ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอน

ก็คือจะไปซื้อกลับแก้มกับเพื่อน
คือจะดื่มต่อเมาแล้วยังขี่รถจักรยานยนต์

คิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกย้อนสอนไปซื้อของใกล้ใกล้ครับ
แล้วก็ชนน้องแต่ก็หนีไปเลยเนี่ย
นายพงพัฒน์บอกว่าอยากขอโทษเพราะไม่ได้ตั้งใจ

รถจักรยานเขาล้มขนาดนั้นอะบอกว่าไม่รู้อืม
มาซื้อกับข้าวร้านลาบตรงตรงนี้ตรงบูรพาน่ะ
จริงไม่เห็นน้องจริงเหรอที่

ถ้าผมเมาหนักผมจะขับรถกลับไปถึงบ้านอะ ตอน
ตอนที่มาเอาตังค์ครับ ตอนที่ตังค์ไม่พอจ่ายเขาน่ะ

อันนี้ส่างแล้วใช่ไหมที่ให้สัมภาษณ์เนี่ย
ตำรวจบอกว่าก็แจ้งข้อหาชนแล้วหนี
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่ว่าเรื่องของเมาแล้วขับเนี่ยคือมันข้ามวันแล้วด้วยไง
มาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลเอาช่วงบ่ายวันนี้มันไม่มีแล้ว
นี่ต้องเอาให้ทุกข้อหานะเรื่องขี่รถย้อนสอนอีกนะค่ะ
แต่เรื่องนี้มันทำให้เปรียบเทียบเห็นเลยนะ
ว่าเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนหนึ่ง
กับผู้ชายอายุสามสิบปีคนหนึ่ง ค่ะ
ใครทำตัวมีประโยชน์กับครอบครัวและสังคมมากกว่ากัน